มค
เมื่อเรารวมตัวเลขที่ผ่านเกณฑ์ในเบื้องต้นในรอบแรกนะครับ
ผู้ที่ผ่านเกณฑ์จากการขอข้อมูลเพิ่มเติม ห้าจุดหนึ่ง ล้านคน
และผู้ที่ผ่านเกณฑ์จากกระบวนการการขอทบทวนสิทธิ์อีกสามล้านแปดแสนคน
วันนี้ข้อมูลล่าสุดนะครับ เรามีผู้ที่ผ่านเกณฑ์ทั้งสิ้น สิบสามล้านสี่แสนคนนะครับ
ซึ่ง สิบสามล้านสี่แสนคนนี้ส่วนใหญ่ครับคือจำนวน สิบเอ็ด ล้านคน
จะมีการโอนเงินให้กับท่านเสร็จสิ้นภายในวันที่ แปด คือวันพรุ่งนี้นะครับ สิบเอ็ด ล้านคน
ส่วนที่เหลืออีกสองล้านสี่แสนคนจะมีการโอนเงินให้เสร็จสิ้นภายในสัปดาห์หน้า
แต่ของพี่ลงทะเบียนไปแต่วันแรกเลยนะคะวันแรกเลยที่เน็ตมันล่ม
ช่วงสองทุ่มหรืออะไรที่เขาเปิดพร้อมกันแล้วมันล่ม
พอสี่ทุ่มพี่ลงไป จนเดือนกว่าแล้วพี่ยังไม่ได้อะไรคำตอบอะไรเลย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้เราตามเรื่อง ของโครงการเราไม่ทิ้งกันก่อนนะคะ
ในรายการมีตัวอย่างอยู่สองท่านนะคะซึ่งเข้าในลักษณะคล้ายกันเลยนะคะ
แต่ว่าท่านหนึ่งเนี่ยเราคุยค้างกับเธอไว้ตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วนะคะ
แล้วก็บอกเธอไว้ว่าถ้าสมมุติพี่ยังไม่ได้นะพี่ติดต่อทางรายการเรากลับมาใหม่นะคะ
ซึ่งก็ยังไม่ได้นะคะแล้วก็รอจนถึงเมื่อวานนี้ที่เราบอกว่าเดี๋ยวเรารอถึงอย่างน้อยก็วันพุธเดี๋ยวเราค่อยคุยกัน
พอไม่ได้วันพุธปุ๊บเราก็เลยโทรตามหากันนะคะว่าตกลงได้ยังถึงไหนแล้วขึ้นว่าอะไรนะคะ
สุดท้ายคุณกัญญานัทเนี่ยต้องไปที่กระทรวงการคลังวันนี้นะคะเป็นครั้งที่สอง
เดี๋ยวคุณกัญญานัทเอาไว้ก่อนเพราะว่าเรามีอีกท่านหนึ่งที่คล้ายกันเลยนะคะ
ก็คือคุณอรุณีพรมเถื่อนนะคะเป็นคนที่ลงทะเบียนไปแล้วลักษณะปัญหาที่เจอคือว่า
คือลงทะเบียนไปแล้วเสร็จแล้วเสร็จกระบวนการแล้วเรียบร้อยนะคะ
แล้วจะเข้าไปเพื่อที่จะเช็คว่าเอ๊ะของฉันถึงไหนแล้วนะนะคะ
เข้าไม่ได้ไม่เจอข้อมูลของตัวเองทีนี้ค่ะในระหว่างนี้เราก็เลยขอเป็นลักษณะแบบนี้เลยก็แล้วกันนะคะ
เราก็เลยขออนุญาตทางเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะคะ
ดรธนกรวังบุญคงชนะนะคะให้รับเรื่องพร้อมกับเราไป
เผื่อจะมีคำอธิบายไปพร้อมกันเลยจะได้ไม่ต้องเป็นสายหนึ่งจบไปแล้วสายอีกสายหนึ่งอะไรนะคะ
ดรธนกรสวัสดีค่ะ ครับ สวัสดีครับ คุณจอมขวัญครับ
ธนกรอยู่กับเราได้สักสองช่วงรายการนะคะ
อยู่ได้อยู่ได้ครับเพราะว่าวันนี้ก็อยู่กันทั้งวันแล้วที่ร้องทุกข์ก็อยู่กันทั้งวัน
ค่ะช่วยช่วยกันอีกหน่อยค่ะอีกเฮือกเดียวค่ะเผื่อว่ามันจะช่วยกันได้เยอะขึ้นนะคะ
แล้วก็ในสายสายแรกเลยนะคะเดี๋ยวเราฟังไปพร้อมกันเลยกับคุณอรุณีพรมเถื่อนค่ะ
คุณอรุณีสวัสดีค่ะ คุณอรุณีสวัสดีค่ะ

คือลักษณะแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมเรียนคุยกับดรธนกรก่อนก็ได้นะคะ
คือจากข้อมูลที่ให้มาเบื้องต้นเนี่ยนะคะวันนี้ที่ทางโฆษกระทรวงคลังก็คือ
พอสำนักงานเศรษฐกิจการคลังคุณลวรนบอกเนี่ยคือตรวจสอบสิทธิ์ได้เพิ่มมากขึ้นนะคะ
แต่ว่าการจ่ายภายในวันพรุ่งนี้ก็จะได้ประมาณ สิบเอ็ด ล้านคนเหมือนเดิม
แล้วก็ที่จะเคลียร์เนี่ยก็ประมาณสักถึงสัปดาห์หน้าน่าจะน่าจะเคลียร์ได้เกือบหมดโครงการแล้วถูกไหมคะ
ครับสัปดาห์หน้าก็จะจ่ายประมาณ สิบสามจุดสี่ ล้านคน นะครับ
แต่ว่าไม่ใช่ว่ายอดอยู่แค่ สิบสามจุดสี่ ล้านคนนะครับเพราะ
เพราะว่าขณะนี้เนี่ยกระบวนการลงพื้นที่ทบทวนสิทธิ์นะครับก็ดำเนินการอยู่นะครับ
แล้วก็จะดำเนินการให้แล้วเสร็จภายในวันที่สิบเจ็ดพฤษภาคมนะครับ
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราก็ทำจนกว่าจะถึงวันที่สิบเจ็ดนะครับ
และจะได้รู้ยอดว่ามีพี่น้องประชาชนเนี่ยผ่านเกณฑ์มาเท่าไหร่นะครับ
ก็จะจ่ายเงินทุกคนที่ผ่านเกณฑ์นะครับ
แล้วก็ในส่วนของการตั้งโต๊ะรับเรื่องนะคะที่ที่กรุงเทพส่วนกลางเนี่ยก็คือที่เรียนใช้คำว่ากระทรวงการคลัง
แต่ว่าเขารู้ที่นะคะว่ามีการย้ายไปใกล้นิดหน่อย
ก็คือตั้งโต๊ะรับเรื่องถึงวันศุกร์หน้าคือวันที่สิบห้าใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับเนื่องจากว่าตอนแรกเนี่ยเรากำหนดไว้วันพรุ่งนี้นะครับ
แต่ว่าท่านน้ำตีคลังเองเนี่ยท่านอุตมะเนี่ยท่านได้รับรายงานว่า
ผมก็รายงานว่ามีพี่น้องประชาชนเนี่ยก็มาทยอยกันมาเรื่อยนะครับ
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยท่านก็เลยบอกว่าถ้างั้นให้เปิดไปจนถึงวันที่ สิบห้า
ก็คือวันศุกร์หน้านะครับเพื่อรับเรื่องร้องเรียนจากพี่น้องประชาชน
จากนั้นในส่วนที่ต่างจังหวัดเนี่ยนะครับก็เช่นเดียวกัน
ขอให้พี่น้องประชาชนเนี่ยไป ร้องเรียนร้องทุกข์นะครับ ที่ศูนย์ดำรงธรรมนะครับครับ
ทีนี้ค่ะเรียนให้อีกหนึ่งท่านนะคะเข้าสายมาฟังพร้อมกันเลยนะคะ
รธนกรคุยกับคุณอรุณีพรมเถื่อนด้วยค่ะคุณอรุณีสวัสดีค่ะ

คุณอรุณีเล่าให้ฟังหน่อยค่ะเพราะว่าทางดรธนกรอยู่ในสายร่วมกันค่ะ
เรื่องของคุณอรุณีเป็นมายังไงแล้วปัญหาวันนี้เจออะไร
กระทรวงการคลังเสร็จแล้วจนจบตอนนี้คุยกับเราเนี่ย
ืบหน้าไปยังไงบ้างเอาทั้งเรื่องเลยค่ะเชิญค่ะ
อ่าคือของส่วนตัวของดิฉันเองนะคะก็ต้องเล่าเรื่องก่อนว่า
คือเราได้มีการลงทะเบียนเรียกแทนตัวเองว่าออนแล้วกันนะคะ

ออนได้มีการลงทะเบียนตั้งแต่วันที่ยี่สิบแปดมีนาค่ะ
คือตั้งแต่เปิดรับในการลงทะเบียนข้อมูลออนก็ได้เข้าไปลงทะเบียนข้อมูลตั้งแต่หกโมงเย็น
แต่ทำการลงทะเบียนสำเร็จจริงเนี่ยคือประมาณช่วงประมาณตีสาม
แล้วทางระบบก็มีการติ๊กถูกขึ้นหน้าระบบแล้วก็แจ้งว่า

ข้อมูลบัตรประชาชนของคุณไม่ถูกต้องแบบนี้
ก็เลยแบบเอ๊ะจะทำยังไงก็เลยเข้าไปที่หน้าเว็บไซต์อีกทีค่ะ
พอเข้าไปหน้าที่เว็บไซต์อีกทีก็จะมีให้กดยื่นตรวจสอบสถานะอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ

แต่พอกดเข้าไประบบบอกว่าไม่สามารถดำเนินการต่อได้
ออนก็โอเคสงสัยคงจะเป็นที่คนกำลังลงทะเบียนข้อมูลมาก

ก็เลยอะปล่อยเวลาไว้ก่อนเลยยังไม่ทำอะไรทั้งนั้น

เสร็จพอเวลาผ่านไปค่ะจนรัฐบาลแจ้งว่าวันนี้นะคะจะมีการจ่ายเงินรอบแรก
ออนก็รอค่ะ รอ เงินก็ไม่เข้าบัญชี อ่าเรารู้แล้วว่าข้อมูลเราไม่ถูกต้อง อืม
เราก็รอไปก่อนไม่เป็นไรค่ะแต่ทีนี้พอรัฐบาลบอกว่าให้เข้าไปกดทบทวนสิทธิ์ดู
อืม ก็ลองเข้าไปแล้วก็ขึ้นเหมือนเดิมเลยค่ะว่าข้อมูลไม่ถูกต้องไม่สามารถดำเนินการต่อได้
ไม่ว่าจะเป็นเข้าทั้งหน้าทบทวนเข้าเช็คสถานะก็จะเขียนแบบนี้ค่ะว่าไม่สามารถดำเนินการต่อได้
อืมมันก็เลยเป็นช่วงของการหาคำตอบว่าเอ๊ะทำไมเราลงข้อมูลทะเบียนถูกทุกอย่างแล้วทำไมมันถึงขึ้นแบบนี้
ค่ะ แล้วก็วันนี้เป็นวันที่ออนได้ตัดสินใจมาที่กรมประชาสัมพันธ์ค่ะเพื่อที่จะมายื่นรับขอสิทธิ์อีกครั้งหนึ่งค่ะ ค่ะ
ทีนี้เรียนถามย้อนกลับไปแทนดรธนกรนิดนึงนะคะก็คือว่า หลังจากที่เราลงทะเบียนเสร็จแล้วเนี่ยคือความเข้าใจ
เอาอย่างนี้นะคะถ้าเราเปรียบเทียบกับวิธีการปฏิบัติปกติเนี่ยความเข้าใจคือว่าขั้นตอนการลงทะเบียนของคุณออนเนี่ยจบแล้วถูกไหมคะ
แล้วเราเนี่ยเราอยู่ในสถานะที่เราเข้าไปเว็บไซต์นี้เพื่อจะเช็คว่าสถานะเราเนี่ยมันเดินทางไปถึงขั้นตอนไหนแล้ว
แต่ของเราเนี่ยตอนที่จะเข้าไปดูสถานะเนี่ยมันขึ้นว่ามันไม่มีข้อมูลของเราอย่างนี้ใช่ไหมคะ
คือไม่ใช่ว่าเราถูกปฏิเสธด้วยสาเหตุนั้นสาเหตุนี้นะคะเอ๊ะเดี๋ยวฉันถามนิดนึงนะคะ
ในเมื่อมันเข้าไปไม่ได้ทำไมทำไมเราถึงเราถึงตัดสินใจเข้าไปกดทบทวนสิทธิ์นะคะ
ในเมื่อในเมื่อเรายังไม่ได้ถูกปฏิเสธเลยว่าเราไม่ได้สิทธิ์นี้ค่ะ
เอ๊ะเราผิดอะไรเราก็เลยลองกดทุกอันเลยค่ะจะตรวจสอบสถานะไหมทบทวนดีไหมหรือว่าอะไรดีไหม
แต่พอกดเข้าไปเขาก็จะให้ใส่เลขบัตรประชาชนค่ะอ่าแต่พอเราใส่เลขประชาชนแล้วก็วันเดือนปีเกิดลงไป
ระบบก็จะเด้งขึ้นมาว่าเลขบัตรประชาชนของคุณไม่ถูกต้อง
เราก็มีความสงสัยเอ๊ะเราก็คนไทยเหมือนกันนะเอ๊ะทำไมประชาชนของเราไม่มีฐานไม่มีอยู่ในฐานข้อมูลเหรอ

ซึ่งเดี๋ยวรอว่ากระทรวงการคลังจะจัดการลักษณะแบบไหน
ประเด็นคือว่าตกลงของคุณออน
คุณออนแน่ใจว่าตัวเองกรอกทุกอย่าง หมดแล้ว
ถูกต้องแล้วแน่ถูกไหมคะ
ค่อนข้างที่จะมั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ
กว่าจะกดยืนยันออนต้องตรวจเช็ค
ไม่ว่าจะเป็นเลขหน้าบัตรประชาชนชื่อแล้วก็คำนำหน้า
แล้วก็ตัวหลังของบัตรประชาชนด้วยค่ะ

ค่ะ ทีนี้ในส่วนของการทบทวนสิทธิ์ ใช่ค่ะ

เราก็เข้าไปทบทวนสิทธิ์แล้วก็กรอกเหมือนเดิมถูกไหมคะ

ใช่ค่ะของออนจะเป็นคำเดียวเลยค่ะ
ที่บอกว่าบัตรประชาชนของคุณไม่ถูกต้อง
ข้อมูลไม่ถูกต้องไม่สามารถดำเนินการต่อได้
แล้ววันนี้นะคะเรียนถามขั้นสุดท้ายแล้วคือ
วันนี้ที่ตัดสินใจไปที่กระทรวงการคลัง
เจ้าหน้าที่ที่รับเรื่องเนี่ยบอกคุณออนว่ายังไงคะ
เป็นเหมือนกันค่ะคือเจ้าหน้าที่วันนี้ออนต่อคิวเข้าไป
ไปตั้งแต่เจ็ดโมงเช้า ออนได้เข้าพบพนักงานอีกทีคือตอนบ่ายโมง
แล้วพนักงานก็เอาเลขบัตรประชาชนของเราเข้าไปในระบบเหมือนเดิม
แล้วก็ทำต่อหน้าเราให้เราเห็นเลยนะคะค่ะก็ขึ้นเหมือนเดิมค่ะ
พอเหมือนเดิมเขาก็เลยบอกออนว่าโอเคค่ะในเบื้องเบื้องต้นคือเราก็ไม่รู้ว่าระบบเป็นอะไร
แต่มันขึ้นแบบที่คุณได้แจ้งเรามาเบื้องต้นแล้วตอนนี้ทั้งนี้และทั้งนั้นก็คือ
เราจะขอเอกสารของคุณไว้ก่อนแล้วทีนี้คือเขาบอกว่าเขาจะมีพนักงานลงภาคพื้นที่แบบนี้ค่ะ
ซึ่งออนออนไม่รู้ว่าคืออะไรนะคะเขาบอกจะมีพนักงานเนี่ยลงภาคพื้นที่
แล้วก็จะโทรหาคุณออนโดยส่วนตัวว่ามันเป็นเพราะเหตุผลอะไรเป็นเพราะอะไรถึงคุณออนถึงเป็นติดระบบแบบนี้
แต่ตอนนี้เขายังหาคำตอบให้ไม่ได้ค่ะอืมทีนี้เรียนเอาเอาเท่านี้ก่อนนะคะ
คิดว่าอันนี้ลักษณะของคุณออนอยู่ในประมาณล้านเจ็ดคนที่เจอปัญหาเรื่องบัตรประชาชนไหมคะ
หรือเป็นเรื่องระบบล้วนเลยคะไม่เกี่ยวกับบัตรประชาชนของเจ้าตัวคะ
คือผมฟังแล้วเนี่ยมันอาจจะเป็นในประเด็นแรกนะครับ
เพราะประเด็นแรกนี่ก็คือว่าถ้ามีปัญหาในเรื่องของบัตรประชาชนเนี่ย
ระบบมันจะตัดเลยซึ่งตรงนี้มีอยู่ประมาณ หนึ่งจุดเจ็ด ล้านคนนะครับ
ตรงนี้นะครับซึ่งเป็นส่วนที่พี่น้องประชาชนเนี่ย
ได้มาร้องเรียนร้องทุกข์มากที่สุดตรงนี้นะครับ
ท่านตีคลังก็เลยสั่งการให้เจ้าที่เนี่ย
เข้าไปตรวจสอบไอ้ หนึ่งจุดเจ็ด ล้านคนเนี่ยนะครับว่าว่าว่ามันมีปัญหาตรงไหนอย่างไร
เพราะว่าต้องไม่เหลือมา หนึ่งจุดเจ็ด ล้านคนเนี่ย
มันยังไม่ได้ผ่านกระบวนการคัดกรองมานะครับ
เนื่องจากว่าเป็นเรื่องของกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทยเนี่ย
พอมีปัญหาในเรื่องของการ บัตรประชาชนไม่ถูกต้อง

แต่ขณะนี้ท่านสั่งการให้ดูแลแล้ว
ก็คือว่าเดี๋ยวในระบบเดี๋ยวทางทางกระทรวงการคลังเนี่ย

ดูแลมีมาตรการออกมาช่วยเหลือหนึ่งล้านกว่าคนนี้ด้วย

น่าจะหมายถึงคนที่เข้าไม่ได้เลยตั้งแต่ตอนแรก
คือมีปัญหาในการกรอกตั้งแต่ชั้นแรกแต่
แต่ทีนี้ของคุณคุณออนเนี่ยนะคะคุณออนเนี่ยได้กรอกจนจบใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะแล้วก็ระบบขึ้นยืนยันว่า ระบบรับข้อมูลของคุณเรียบร้อยแล้ว
อย่างนี้ครับคุณจอมขวัญครับเพื่อไม่ให้เสียเวลาพี่น้องประชาชนนะครับ
ก็คือว่าเดี๋ยวเนี่ยผมมีชื่อคุณอรุณีแล้วพรมเจือดแล้วนะครับ
เดี๋ยวผมจะให้ทาง คนที่ดูแลระบบเนี่ยนะฮะไปตรวจสอบให้นะครับ
เพราะว่าวันนี้เราต้องอย่าลืมว่ามีพี่น้องประชาชนเนี่ยยี่สิบกว่าล้านคนนะฮะ
ลงทะเบียนเข้ามานะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย
ถ้ามันมีเคสอะไรที่มันเป็นแบบนี้ผมเข้าใจว่าเดี๋ยวจะตรวจสอบให้ดีกว่านะครับ
เพราะว่ายังไงก็คือมันเป็นมันก็เป็นเรื่องที่ไม่น่าจะเป็นไปได้นะครับ
แต่ว่าเดี๋ยวผมจะเอาชื่อนามสกุลไปตรวจสอบให้นะครับว่ากระบวนการที่ท่านบอกเนี่ยมันใช่หรือไม่อย่างไรนะครับ
แล้วก็ถ้าท่านผ่านเกณฑ์เนี่ยก็ท่านก็รับการเยียวยาห้าพันอย่างแน่นอนนะครับ
เพราะว่าเราดูแลพี่น้องประชาชนทุกคนอยู่แล้วไม่ต้องห่วงนะครับ ค่ะ
ทีนี้อย่างนี้นะคะคือเรียนเข้าใจความแตกต่างที่คุณอรุณีเล่ากับที่ คุณลวรนแล้วก็ที่ดรธนกรบอกเมื่อสักครู่นี้
คือของของที่บอกอันนั้นเนี่ยคือถ้ามีปัญหาอยู่ในล้านเจ็ดเนี่ยนะคะมันจะเข้ารักษณะที่ว่า
ดิฉันไม่แน่ใจว่ามีที่ตัวบัตรมีที่ตัวการเชื่อมเครือข่ายการลงทะเบียนหรือที่การกรอกก็แล้วแต่เนี่ยนะคะ
ความว่า น้องอรุณีเนี่ยบอกว่าลงทะเบียนสำเร็จแล้วถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเมื่อลงทะเบียนสำเร็จแล้วเนี่ย
พอเขาเข้าไปดูอีกทีเหมือนข้อมูลหายไปหรือทำอะไรต่อไม่ได้แล้ว
ซึ่งในขณะเดียวกันเนี่ยคุณอรุณีก็ได้ไปยื่นทบทวนสิทธิ
ถูกไหมครับแต่การทบทวนสิทธิ์มันยื่น
มันก็ยื่นไม่ได้อยู่ดีเพราะว่าของคุณอรุณีเนี่ย
ยังไม่ได้มีคำตอบว่าคุณไม่ได้รับสิทธิ์

ตรงนี้เดี๋ยวต้องเข้าไปดูให้คุณอดุณีอยู่
เพราะว่าคือคือเราต้องแยกนะครับ
ทบทวนสิทธิ์เนี่ยทบทวนไม่ได้อยู่แล้ว
เพราะการทบทวนสิทธิ์เนี่ยจะได้ก็ต่อเมื่อว่า
ท่านได้รับผลถูกปฏิเสธแล้ว
นะครับแล้วท่านก็ไม่เห็นด้วยนะครับ
ส่วนนี้นะครับแต่ของคุณอรุณีเนี่ยก็คือว่า
ลงทะเบียนสำเร็จแล้วแต่ว่ายังไม่ทราบว่าได้หรือไม่ได้
แล้วก็ข้อมูลบางอย่างก็ลงไม่ได้
อะไรเงี้ยนะครับ ซึ่ง ตรงนี้มันก็มันก็มีน้อยนะแต่ผมดรธน กรค่ะ
ก็เพิ่งเคยได้ยินนะฮะแต่ว่าเดี๋ยวจะตรวจ สอบให้นะครับ ครับ อืมอืมดร ณัฐก
ค่ะรบกวนดรธนกรถือสายไว้ก่อนนะคะ
คุณออนอย่างนี้ค่ะพี่ขวัญเข้าใจถูกนะ
ก็คือของคุณออนมันจบมันจบการลงทะเบียนไปตั้งแต่ตอนแรก
ปัญหามันเกิดขึ้นเมื่อเราเข้าไปเพื่อใช้บัตรประชาชนกรอก
เพื่อเช็คสถานะว่าเราไปถึงไหนแล้วอย่างนี้ใช่ไหมคะ

ทีนี้เผื่อนย้ำอีกทีนึงว่าตกลงแล้วตอนขั้นตอนที่มันมีปุ่มทบทวนสิทธิ์ขึ้นมา
ของคุณออนได้เข้าไปเข้าไปกดปุ่มทบทวนสิทธิ์แล้วกรอกทบทวนสิทธิ์ไหมคะหรือว่าเข้าเข้าไม่ได้ กดค่ะ
ระบบขึ้นว่าคุณไม่สามารถทบทวนสิทธิ์ได้ เพราะเนื่องจากว่าคุณไม่มีสถานะที่แจ้ง อะ
เพราะฉะนั้นเข้าลักษณะความเข้าใจตรงกันคือว่าของคุณออนเข้าไปกรอกได้
เพราะฉะนั้นถ้าสมมุติพี่เข้าใจตอนนี้นะคะคือไม่ได้อยู่ในล้านเจ็ดที่คุณลวรนบอกเมื่อวาน
แต่เป็นปัญหาแบบหนึ่งซึ่งมีอีกคนนึงน่าจะเจอคล้ายกัน
คุณออนเอาอย่างนี้นะคะดรธนกรมีชื่อนามสกุลคุณออนไว้แล้ว
รายการเรา ก็มีไว้แล้วเดี๋ยวช่วยตามกันต่อนะคะ ค่ะ
เดี๋ยวยังไงขอบคุณคุณออนช่วงแรกก่อนนะคะ
ได้ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวดรธนกรอยู่กับเรานะคะพักสักครู่ช่วงหน้ากลับมา
ขอกลับมาตามกรณีของสัปดาห์ที่แล้วคุณกัญญานัท

ว่าปัญหาที่เกิดขึ้นมีรูปแบบแบบไหน
ไปกระทรวงคลังมาแล้วสองครั้งสักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมคะขออีกหนึ่งสายนะคะ
เผื่อว่าจะเป็นตัวอย่างของปัญหาในอีกรูปแบบหนึ่งนะคะ
ให้ทางรัฐบาลได้ช่วยไปหาข้อแก้ไขได้ทันนะคะ
คุณกัญญานัทพิรุณฤทธิชัยค่ะคุณกัญญานัทสวัสดีค่ะ

นัดกันไว้แล้วเนาะตกลงว่า ยังไม่ได้ใช่ไหมคะ ค่ะ
ยังไม่ได้ค่ะก็หลังจากวันนั้นที่ได้ออกสื่อทางคุณจอมฝันแล้วเนี่ย
ก็มาเช็คสถานะดูก็ยังเป็นเหมือนเดิมค่ะ
ว่าท่านไม่สามารถทำรายการต่อไปได้

คือดรธนกรเลขารัฐมนตรีคลังอยู่ในสายกับเราด้วยนะคะ
คุณกัญญนัทเล่าเรื่องของตัวเองเอาแบบย่อก็ได้ค่ะ
ให้ดรธนกรได้ฟังอีกหนึ่งครั้งก็แล้วกัน

ได้ค่ะเชิญเลยค่ะเอาแบบฉบับย่อหน่อยเชิญค่ะ
เกิดอะไรขึ้นกับเคสนี้ ได้ค่ะเชิญค่ะ
ค่ะก็คือลงทะเบียนตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด
แล้วพอรัฐบาลประกาศว่าจะโอนตังค์ให้แล้ว

เช็คสถานะเสร็จแล้วเนี่ยมันก็ขึ้นว่าเลขเบอร์โทรศัพท์ไม่ตรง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
เขาบอกว่าหมายเลขบัตรประชาชนสี่ตัวหลังไม่ตรง
เราก็เลยสมัครใหม่แล้วก็ลงไปประมาณสิบกว่าครั้ง
แล้วจนกระทั่งเขาบอกว่าไม่สามารถทำรายการต่อไปได้
เราก็เลยรอรอจนกระทั่งวันที่ยี่สิบให้อุทธรณ์ใหม่
เราก็ลงใหม่สมัครใหม่มันก็ไม่ได้
มันก็ขึ้นมาเหมือนเดิมว่าสถานะท่านไม่สามารถทำรายการต่อไปได้
แล้วก็เลยไปที่หน้ากระทรวงเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว
ค่ะแล้วก็ได้ออกสื่อกับคุณจอมฝัน
ก็คิดว่าครั้งนั้นคงจะได้แล้ว
แล้วพอมาเช็คสถานะเมื่อเมื่อวานนี้
มันก็ขึ้นมาเหมือนเดิมค่ะว่าไม่สามารถทำรายการต่อไปได้
แล้ววันนี้ก็ไปที่หน้ากระทรวงแล้วก็ไปรออยู่เกือบสามชั่วโมง
ถึงจะได้พบเจ้าหน้าที่แล้วเราก็เลยคุยให้เขาฟัง
แล้วเขาก็เอาเลขบัตรประชาชนของเราแล้วก็ขึ้นเข้าทะเบียนลง
ลงในเว็บตรงตรงนั้นเลยมันก็ขึ้นเหมือนกันค่ะว่า
สถานะว่าไม่สามารถทำรายการต่อไปได้
ก็เลยถามเขาจ้ะว่าไงจ๊ะว่ามันผิดพลาดอะไรทำไมถึงไม่ได้อืม
เขาก็เลยบอกว่าเขาไม่สามารถจะให้คำตอบอะไรได้เพราะว่าต้องรอ
เราก็ถามว่าต้องรอถึงเมื่อไหร่
เขาก็บอกว่าต้องรอภายในอาทิตย์หนึ่งแล้วถ้าเกิดว่าไม่ได้ยังไง
ค่อยให้รัฐบาลฟังรัฐบาลอีกทีว่าจะเอายังไง
ทีนี้หวังว่าวันนี้ได้ออกสื่ออีกครั้งหนึ่งนะคะ
อยากจะฝากด้วยแล้วกันนะฮะ
อย่างนี้ค่ะเดี๋ยวฉันขมวดให้คุณกันแป๊บเดียว
เดี๋ยวจะได้มีคำถามกลับไปกลับมากับดรธนกรได้นะคะ
คือเมื่อสักครู่ นี้คุยกับคุณอรุณีเนี่ยใช่ค่ะ
คุณออนเข้ารักษณะเดียวกันกับคุณกันถูกไหมคะ
แต่ของคุณกันเนี่ยอาจจะหลายด่านหน่อยเพราะว่าตัวเองเนี่ยกรอกไปเป็นสิบรอบ
จ้างคนอื่นเขากรอกอีกก็เจอปัญหาเดียวกัน
เรียนถามย้ำให้คือว่าตกลงแล้วของของคุณกันเนี่ยได้
กรอกไปแล้วทั้งหมดถูกไหมคะ
คือจนจบกระบวนการเราเข้าสู่การกรอกเสร็จแล้วจบ
ปัญหาอยู่ขั้นตอนที่เราเข้าไป
เพื่อจะตรวจสอบสถานะของตัวเองแบบนี้ใช่ไหมคะ

เพราะฉะนั้นเข้าเหมือนกันกับที่คุณออนเจอถูกไหม
ก็คือว่าตอนกรอกไม่มีปัญหาเราก็ใช้บัตรประชาชนกรอกของเราไป
นามสกุลของเราไปแต่ว่าตอนที่เข้าไปเช็คสถานะ
อันนี้มีปัญหาว่าเข้าไม่ได้ไม่เจอข้อมูลเราแบบนี้ใช่ไหมคะ

ทีนี้ค่ะทางเจ้าหน้าที่ของกระทรวงการคลังก็บอกว่า
วันนี้ไปไปรอบสองแล้วนะคะซึ่งก็ได้คำตอบลักษณะเดียวกัน
คือบอกว่าอย่างน้อยต้องให้รอเพื่อรอว่า
อย่างน้อยก็สัปดาห์หน้าว่าจะได้ไม่ได้อย่างนี้ใช่ไหมคะ
คะคือคือของสองท่านเนี่ยหมายถึงหมายความว่าลงทะเบียนสำเร็จถูกไหมฮะ ใช่ค่ะ

คือท่านลงใหม่ก็ลงไม่ได้อยู่ดีถูกไหมครับเพราะว่าท่านยังไม่รับทราบว่า
ว่าของท่านเองเนี่ย มันได้หรือได้สิทธิ์หรือไม่ได้สิทธิ์
เพราะฉะนั้นในเคสนี้เดี๋ยวผมขอเวลา
วันนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะให้ทางเจ้าที่เช็คดูนะครับ
ว่ามันมีปัญหาตรงไหนนะครับ
แล้วเดี๋ยวจะแจ้งเดี๋ยวผมจะขอเบอร์กับรายการคุณจอมขวัญนะฮะ
เดี๋ยว จะตรวจสอบให้นะครับ ขอบคุณ
ดรนกรค่ะ เพราะว่ามันคือปัญหามันเยอะนะฮะต้องต้องเข้าใจเจ้าหน้าที่ด้วยนะครับ
เพราะว่าคนวันนี้ตั้งสามพันกว่าคนนะนะ
เพราะว่าเราดูแลคนเป็นยี่สิบสามสิบล้านคนเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ
อ่ายังไงคะคืออย่างนี้ค่ะท่านธนกรคะของหนูเนี่ยหยุดตั้งแต่วันที่ยี่สิบสองมีนา
หนูให้ความร่วมมือร้อย
นะคะ แล้วก็ ส่วน ดีมากเลยครับขอบคุณมากเลย
เดี๋ยวฟังหนูนิดนึงหนูขออนุญาตนิดนึง
แล้ววันนี้หนูได้ไปขายของสองสามวันมาเนี้ยหนูกดดันมากเลย
เพื่อนที่เขาขายกันได้ทุกวันเขาได้เงินกันหมดแล้ว
แล้วก็ถามหนูว่าหนูได้เงินไหมหนูบอกหนูไม่ได้
เขาก็ถามหนูว่าหนูไม่ได้ลงเหรอบอกลงแล้วแต่ไม่ได้

หนูอยากรู้ว่าทำไมหนูถึงไม่ได้เป็นเพราะอะไรค่ะ
เดี๋ยวภายในพรุ่งนี้ผมจะจัดการให้นะครับ
จะตรวจสอบให้เลยนะครับภายในพรุ่งนี้
จะมีคำตอบให้กับคุณคุณกันใช่ไหม
กัญญานันท์นะครับ ได้เดี๋ยวเรียนให้ชื่อค่ะค่ะค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวผมจะติดต่อหลังไมค์ไปกับคุณจอมขวัญนะครับ
คือวันนี้ต้องขอยืนยันนะครับว่า
ถ้าทุกท่านพี่น้องประชาชนเนี่ยผ่านเกณฑ์มาเนี่ยคัดกรองมาเนี่ยนะครับ
ท่านจะได้เงินเยียวยา ห้าพัน อย่างแน่นอนนะครับ

เพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวผมจะตรวจสอบให้เลยนะครับ

เป็นอีกหนึ่งกลุ่มปัญหาซึ่งฉันไม่แน่ใจว่ามีคนที่เจอลักษณะแบบนี้เยอะหรือน้อยนะคะ
แต่ว่าเรียน เท่าที่ฟังคุณลวรนพูดเนี่ยคือปัญหานี้อาจจะยังไม่ได้ถูกพูดถึงมากนะ

แต่กลุ่มนี้ อาจจะ เป็นอีกกลุ่ม หนึ่งที่ที่เจออยู่เพราะว่าเขาเขามีปัญหาหลังจากที่กรอกไปแล้วได้ถูกนะคะคุณกันอ๋อ แน่นอนครับ
ที่ไม่ได้คือตอนกรอกเข้าไปเพื่อดูสถานะตัวเองใช่ไหมเหมือนคุณออน
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็ฝากอีกหนึ่งกลุ่มค่ะเดี๋ยวส่วนชื่อนามสกุลของทั้งสองท่านนะคะ
เดี๋ยวเราจะเราจะส่งให้ดรธนกรหลังรายการนะคะ

เดี๋ยวก่อนจบที่คุณการดรธนกรพูดอะไรหน่อยไหมคะสำหรับคนที่รอเพราะว่าพรุ่งนี้เหลืออีกวันหนึ่งแล้วก็สัปดาห์หน้า
นะครับท่านรัฐมนตรีคลังท่านอุตมะเองนะครับท่านก็ก็เป็นห่วงพี่น้องประชาชนนะครับ
วันนี้ท่านก็เลยตอนแรกเนี่ยพรุ่งนี้เราก็จะปิดการรับเรื่องราวร้องทุกข์แล้วนะครับแต่ว่าท่านก็สั่งการให้ขยายไปถึงวันที่สิบห้าวันศุกร์หน้านะครับค่ะ
แล้วก็ ผมถึงยืนยันว่าถ้าพี่น้องประชาชนผ่านเกณฑ์เนี่ยท่านได้แน่นอน ห้าพัน นะครับท่านนายกรัฐมนตรีเองท่านสั่งการเรื่องนี้มาตลอดนะครับว่าขอให้ช่วยเหลือพี่น้อง
ประชาชนที่เดือดร้อนทุกกลุ่มนะครับในขณะเดียวกันเนี่ยส่วนหลังจากโครงการนี้ปิดลงเนี่ยนะฮะส่วนไหนที่เรายังเข้าไปไม่ถึงเนี่ยเดี๋ยวรัฐบาลก็คงต้องมาดูนะครับว่าสามารถที่จะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนได้อย่างไรบ้างนะครับครับ ครับ ครับ ค่ะ ยังไงเดี๋ยว เราตามกันต่อนะคะดรธนกรช่วงนี้ก็เราเจอ กันบ่อยครับ

คือ วันนี้วันนี้ที่ไปกระทรวงคลัง
หรือว่าครั้งก่อนที่คุณกันไปกระทรวงการคลังเนี่ยนะคะ

คนที่กรอกได้แล้วในรอบแรก

สถานะแบบของกันเนี่ยน้อยมาก

เพราะว่าก็เลยไม่ได้มีโอกาสไปสนทนากับใคร

ตอนคุยกับดิฉันนี่ดูเครียดกว่าคราวที่แล้วนะ

คือเราไปขายของนะคะคุณจอมฝัน

แล้วเราอะหยุดตั้งแต่วันที่ยี่สิบสองค่ะ

อืมเข้าใจเข้าใจเลย

ให้ความร่วมมือตั้งแต่แรกเนอะใช่ไหมคะ
เราก็คิดว่ามันเหมือนกับแรก

บางคนลงข้อมูลเท็จยังได้เลย
บางคนเป็นแม่บ้านมีสามีเลี้ยง

พี่ยอมรับว่า
พี่เป็นคนตรงแล้วพี่ไม่เคยคิดจะเอาเปรียบใคร

พี่เนี่ยต้องการแค่ความยุติธรรม

ค่ะพี่อยากหาตรงนี้ค่ะ

ทำไมเราให้ความร่วมมือร้อยเปอร์เซ็น

เราเดือดร้อนร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ทำไมเราถึงไม่ได้

มีบ้านตึกขายของอยู่ในตลาด

เขามีเงินเป็นล้านทำไมเขาถึงยังได้

ว่าตัวเองทำไมต้องมาเจอแบบนี้

เท่าที่เราสามารถจะช่วยกันได้ก็คืออย่างน้อยเราเราเรารับฟังนะ
แล้วก็เดี๋ยวเรื่องก็อย่างที่บอกค่ะสัปดาห์ที่แล้ว
เราบอกว่าถ้าวันพุธไม่ได้เดี๋ยวเราตามด้วยกันนะคะ
อันนี้เนี่ยเดี๋ยวตอนที่จบรายการเสร็จแล้วนะคะ
เดี๋ยวทางทีมงานน้องโปรดิวเซอร์ที่คุยกับคุณกันนั่นแหละนะคะ

เพื่อให้ชื่อนามสกุลของคุณกันด้วย

คุณผู้ชมท่านอื่นไม่ต้องสงสัยนะคะ

คือเราเราเจอเราเจอกันตรงไหนเราก็คือดึงมาช่วยก่อนนะคะ

ก็คือจะบอกคุณกันว่าเดี๋ยวยังไงเรายังช่วยตามต่อนะคะ
ยังช่วยตามต่อ ขอบพระคุณมากเลยค่ะคุณจอมขวัญและทีมงานทุกท่านเลยค่ะ
อยากให้ได้กันหมดค่ะสิทธิ์ใครได้สิทธิ์ใครมีอยากให้ได้กันหมด
เดี๋ยวยังไงเนี่ยเราตามกันต่อแล้ว
อย่างน้อยอย่างน้อยเราพูดแบบอาจจะอาจจะขอข้ามสัปดาห์นะ
แต่ไม่แน่นะคะดรธนกรบอกว่าเดี๋ยวจะลองถามให้ตั้งแต่วันพรุ่งนี้

ยังไงขออีกสักอึดใจเนอะ
รอได้ค่ะถ้ารู้ว่ารอแล้วมีความหวัง
แต่ที่รู้สึกกดดันนี่เพราะ
อยากรู้ว่ามันคืออะไรทำไมเราถึงไม่ได้
เพราะอะไรเราอยากรู้เหตุผลค่ะ

นี่เหมือนเหมือนหมื่นห้านี่ใช้กันสามสี่คนเลยนะเราเนี่ยนะ

ยังไงเดี๋ยวตามต่อให้คุณกันขอบคุณมากสำหรับวันนี้ก่อนนะคะ
ขอบพระคุณคุณจอมฝันและทีมงานมากนะคะ

คุณผู้ชมเดี๋ยวพักสักครู่ช่วงหน้าขอกลับมาที่พี่น้องเกษตรกรในส่วนของสวนยางนะคะ
เมื่อวานนี้เราไม่ทันได้คุยกับท่านประหลัดเพราะว่าต่อสายกันหลายรอบมาก
ประเด็นที่เราพยายามจะถามประหลัดเมื่อวานนี้นะคะ

คือกรณีการได้สิทธิ์ในการเยียวยาของเกษตรกรเนี่ย
มันไม่เหมือนกับการได้สิทธิ์ก่อนหน้านี้ที่มีการช่วยเหลือกเกษตรกรประเภทต่างๆ
เพราะฉะนั้นเจ้าตัวรู้หรือยังว่าตัวเองต้องไปลงทะเบียนยังไง
ตัวเองต้องลงไหมตัวเองได้มาแล้วไม่ต้องแบ่งใครนะ
สิทธิ์ใครสิทธิ์มันแล้วนะรอบนี้เพราะเป็นการเยียวยาโควิดนะคะ
ซึ่งวันนี้เดี๋ยวเราจะคุยกันกับเรื่องของคนที่อยู่ในเกษตรกรรม
ก็คือยางพาราสักครู่ค่ะ

ค่ะเมื่อวานนี้ที่ฉันพยายามจะถามมาให้ถึงเรื่องเนี่ยค่ะ
เรื่องสวนยางเพราะว่าเห็นในรายละเอียดข่าวมัน
มันค่อนข้างต่างจากจากที่เราเข้าใจกันก่อนหน้านี้
พูดถึงการที่ได้สิทธิ์ของเกษตรกรนะคะ
ทีนี้ข้อห่วงใยของคุณสุนทรค่ะ
เล่าให้เราซึ่งเราอยู่คนนอกนะคะ
เล่าให้เราฟังคร่าวหน่อยว่าความกังวลตอนนี้
สำหรับคนที่อยู่ในในสวนยางเนี่ยนะคะ
ต้องต้องเข้าใจสิทธิ์ของตัวเองยังไงก่อนบ้าง
ในรอบที่รับเยียวยาโควิดคะ
คือช่วงแรกๆเนี่ยต้องยอมรับเลยว่า
ตั้งแต่ ยี่สิบแปด เมษายนมติครม.เนาะ
แต่ว่าถ้าเราไปดูภาษาของมติคอรมอลนี้

ไม่มีคำว่าครัวเรือนเลยไปดูให้ดีนะครับ
แล้วก็ไป ทะเบียนเกษตรกรนี่ไปสามกล่อง
ก็คือว่าประมงประสุทธิ์ถ้าพืชก็ไปที่กรมส่งเสริม

แต่ว่าพอไปดูประมงกับประสุทธิ์เนี่ยมันเป็นราย

นะครับเนี่ยความสับสนเริ่มแรกก็กลายเป็นว่าทุกคนก็จะคิดว่าเป็นครัวเรือนนะครับ
ทีนี้ พอไปดูข้อสี่ของตามมติครมเนี่ยผลปรากฏว่าให้ใช้ข้อมูล ที่กรมส่งเสริมจะต้องไปดึงมาเนี่ย
ที่มีพรบของตัวเองก็คือการยาง
ยาสูบนี่ของกระทรวงการคลัง
เรื่องอ้อยและน้ำตาลนี่ของกระทรวงอุตสาหกรรม ค่ะ
พอท้ายที่สุดก็คือว่าวันนี้ค่อนข้างจะแน่ชัดแล้วก็คือเป็นราย
ดังนั้นถ้าฟังท่านรัฐมนตรีดรเฉลิมชัยศรีอ่อนพูดให้สัมภาษณ์ในหลายครั้ง
รวมทั้งท่านประหลัดอนันต์สุวรรณรัฐปลัดกระทรวงเกษตรนะครับ ค่ะ
ก็พูดชัดเจนว่าวันนี้เนี่ยให้ใช้ทะเบียนขององค์กรต่าง
ที่คุณไปขึ้นเอาไว้ตามกฎหมาย ใช่ไหมครับ ค่ะ
วันนี้พี่น้องชาวสวนยางก็คือว่าการยางแห่งประเทศไทยเนี่ย
ได้ส่งข้อมูลณวันที่ สามสิบ เมษายนนี่เนาะ
ไปที่สตกนี่ก็คือ หนึ่งจุดเจ็ด ล้านราย หนึ่งจุดเจ็ดห้าหก นะ
ก็ถือว่า หนึ่งจุดเจ็ด แล้วกันนะครับ ซึ่งในนั้นก็จะมีคนกรีดยางอยู่ สองแสนหก มี
พี่น้องชาวสวนยางที่ทั้งมีเอกสารสิทธิ์และไม่มีเอกสารสิทธิ์
ก็รวมอยู่แล้วก็คือ หนึ่งจุดเจ็ด ล้านรายประมาณนี้ครับตอนนี้ ค่ะ
กันใช่ไหมก็คือที่อาชีพอิสระถ้าเกิดสมมติมันมีคนกรีดยางส่วนหนึ่งครับ
ที่เริ่มต้นเนี่ยเขาก็ไปแจ้งเนาะ เพราะว่า ผมเองในฐานะเลขาธิการสภาเครือข่าย
ก็พยายามจะบอกพี่น้องให้รักษาสิทธิ์ของตัวเองก็คือว่ามีช่องไหนไปช่องนั้น
ก็มีช่องแรกเขาก็ไปอาชีพอิสระบางคนก็ถูกดีดออกบางคนก็ได้
ถามว่าคนเหล่านี้เนี่ยมีชื่ออยู่ใน หนึ่งจุดเจ็ด ล้านรายนี้ได้ได้ซ้ำไหมฮะไม่ได้ครับ
ก็ถือว่าการเยียวยาโควิด ห้าพัน สามเดือนเนี่ยคุณได้หนึ่งสิทธิ์เท่านั้นประมาณนี้ครับ
คือโดยหลักการเนี่ยนะคะการช่วยโควิดเนี่ยไม่ไม่ว่าแต่ละคนจะมีสถานะสังกัดใดๆก็แล้วแต่
แต่ว่ายังไงแล้วโดยหลักการเนี่ยทุกคนต้องได้แค่หนึ่งสิทธิ์เรียนเข้าใจ
ถูกต้องครับ อ่าเราเข้าใจถูกต้องแต่แต่ประเด็นคือว่าบางคนคิดว่าตัวเองไม่ได้ตั้งแต่เราไม่ทิ้งกันแล้ว
จะไม่ได้อันนี้ด้วยอย่างนี้ใช่ไหมคะ อ๋อไม่ฮะก็คือหมายหมายความว่าสมมติว่าคุณไม่ได้ทิ้งกันคุณมีชื่อตรงนี้
วันที่สิบห้าพฤษภาเนี่ยท่านรัฐมนตรีพูดชัดเลยว่าเงินก็จะโอนเป็นล็อตแรกอะ
ผมพูดเป็นล็อตๆแล้วกันนะครับ อ่าประมาณนี้ก็จะโอนเป็นล็อตแรก คนที่ยังขึ้นทะเบียนยังไม่เสร็จ ค่ะ
ก็คือตั้งแต่วันนี้จนถึงสิบห้าเนี่ยก็น่าจะเป็นล็อตถัดไปเป็นระยะ

แต่ว่าจะจับก็คือว่าพี่น้องเกษตรกรเนี่ย
ในทุกกล่องที่ผมพูดตะกี้นะครับ
รวมถึงหม่อนไหมอะไรด้วยเนี่ยก็
ถ้าสมมุติเอาเอามุมที่เป็นเกษตรกรเตือนกันเนี่ยนะคะ
คุณสุนทรกำลังจะบอกว่าแต่ละคนควรจะไปลงทะเบียน
หรือว่าจะเตือนในเรื่องไหนเป็นหลักคะ
อย่างนี้ครับก็คือว่าที่ผมบอกว่าอาจจะมีข่าวดีเนี่ย
เป็นเพราะว่ามันมีความสับสนในช่วงแรก
เราจะไปฟันทงโชะถ้าเกิดพี่น้องไม่ไปรักษาสิทธิ์ทุกช่องทาง
เช่นบางคนถามว่าเอ๊ะต้องไปขึ้นสมุดเล่มเขียวไหม
ผมว่าคือคุณก็ไปขึ้นถูกไหมฮะก็เป็นครัวเรือนไปถูกไหมครับ
แต่ว่าของการยางเนี่ยเขาประกาศให้ไปขึ้นทะเบียน
แล้วก็แจ้งข้อมูลทั้งเจ้าของสวนทั้งคนกรีดยางเนี่ย

เพียงแต่ว่าเป็นห่วงว่าช่วยดูเรื่องโควิดด้วยนะ
ช่วยระมัดระวังด้วยนะเพื่อที่จะรักษาสิทธิ์ของตัวเอง
ค่ะตามปกติคนกรีดเนี่ยเขาขึ้นทะเบียนเกษตรกรของเขาอยู่แล้วไหมคะ อ่า
ถ้าตอนนี้เนี่ยบัตรเขียวเนี่ยขึ้นอยู่แล้ว สองแสนหก ครับ
บัตรเขียวก็คือเขาไปกรีดสวนยางที่มีเอกสารสิทธิ์ครับ
แต่ว่าตอนนี้คนกรีดยางบัตรสีชมพูเนี่ย
ตอนนี้กำลังรับแจ้งอยู่เพราะว่าคนเหล่านี้ยังยังตกหล่น
เราไม่ทราบว่ากี่กี่หมื่นกี่แสนราย
เพราะว่าเจ้าของสวนยางที่เป็นบัตรชมพูที่ไม่มีเอกสารสิทธิ
ตอนนี้เนี่ยมี สี่แสนรายครับทั่วประเทศ
ดังนั้นคนกรีดเนี่ยเราก็ไม่รู้จำนวนก็ตอนนี้รอแจ้งจนถึงวันที่สิบห้าครับ
แต่ว่าทั้งนี้ เชิญค่ะเชิญค่ะเชิญคุณสุนทรค่ะ
คืออย่างนี้ครับผมอยากเรียนพี่น้องอย่างนี้
ก็คือว่าของยางเนี่ยเรามีพรบการยางพศสองห้า
เราดูเหมือนขึ้นทะเบียนเป็นราย
แต่พอเอาเข้าจริงและในแง่ความเป็นจริงคุณจอมขวัญครับ รายของเขาเนี่ย ค่ะ
รายของเราเนี่ยเหมือนครัวเรือนครับ เพราะว่าหนึ่งคนมีหนึ่งโฉนด
หรือว่ามีที่ไม่มีเอกสารสิทธิ์ก็มีพิกัดของตัวเอง สมมุติว่าผมมีสวนอยู่
ผมก็มีเมียมีลูกที่จะต้อง ดูแลนึกออกไหมฮะเพราะฉะนั้นของยางเนี่ยค่ะ ค่ะ
ถ้าให้ความเป็นธรรมเนี่ยเขาก็เหมือนหนึ่งรายก็เหมือนหนึ่งครัวเรือนครับ
ที่เราส่งไป หนึ่งจุดเจ็ด แต่ว่าที่เหลืออีกเท่าไหร่เนี่ย
จนถึงวันที่สิบห้านี้จะให้คำตอบได้ คุณสุนทรค่ะเดี๋ยวทางทีมงานเรานะคะ
จะจะคอยขอข้อมูลจากคุณสุนทรแล้วก็อาจจะตามเรื่องด้วยกันนะคะ
ว่าทุกคนเข้าใจตรงกันหรือยังแม้กระทั่งในส่วนของภาครัฐเองที่รับขึ้นทะเบียนเนี่ยนะคะ
คือเข้าใจเข้าใจตรงกันหรือยังว่านับแบบไหนมีใครขึ้นบ้างแล้วใครได้สิทธิ์บ้างในในส่วนนี้นะคะ
ทีนี้เดี๋ยวขออนุญาตจบรายการวันนี้ก่อนเพราะหมดเวลาแต่ว่าแต่ว่าเราจะตามเรื่องนี้ไปกับคุณสุนทรด้วยนะคะ
เดี๋ยวเราคุยกันอาจจะวันอื่นนะคะ

ได้ครับถือว่าทำบุญให้พี่น้องนะครับ

มันอาจจะไม่ได้มีวิธีการจ่ายการให้ในลักษณะที่ช่วยเหลือทางการเกษตรก่อนหน้านี้
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องค่อยทำความเข้าใจไปด้วยการของเกษตรกร
ยังพอมีเวลาเพราะว่าถึงกลางเดือนพฤษภานะคะ
วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ ไม่พลาดทุกคำตอบกับรายการถามตรงๆนะคะ คุณผู้ชมอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งตรงนี้ค่ะ